ถึงเรื่องสภาพอากาศคุณผู้ชมมองไปบนท้องฟ้า
วันนี้ขมุกขมัวหรือเปล่าเกิดจากฝุ่นพิษหรือเปล่า

น้อยลงแล้วค่ะวันนี้สัมผัสอากาศได้
อากาศเย็นนิดนึงแต่คุณดิฉันคิดว่าจะเย็นกว่านี้

คือช่วงนี้ลมแรงลมแรงทำให้ฝุ่นมันถูกพัดไปนะครับ
แต่ที่มีลมแรงมาเพราะอากาศเย็นจากประเทศจีน
กำลังแผ่ลงมาปกคลุมบ้านเราอยู่นะฮะ
เป็นอากาศเย็นระลอกใหม่หรือว่าบริเวณความกดอากาศสูง
อันนี้เป็นศัพท์ทางวิชาการของทางอุตุเขา

มันมาพร้อมกับลมแรง
ตอนนี้มันพัดปกคลุมบ้านเราแล้วนะฮะประเทศไทยตอนบน
แล้วก็ขยายลงมาถึงตอนกลางของประเทศ

นี่ไม่ใช่ฝุ่นแล้วเพราะลมมันพัดฝุ่นไป
แต่ว่าอากาศมันดูขมุกขมัวเป็นเมฆครับ
เขาเรียกแบบนี้นะฮะว่าเมฆมากจากการช้อนตัวของลมหนาว

และอาจจะมีฝนละอองเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ
บริเวณแนวเขาในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง

ครเห็นขมุกขมัวแบบนี้อาจจะมีฝนตกเล็กน้อยนะฮะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิคุณ

เลี่ยงกันว่าอุณหภูมิจะลดลงช่วงนี้นะครับ
ประมาณสัก สี่ถึงหก องศาเซลเซียส
ดังนั้นตรวจสอบเป็นรายภาคกันซะหน่อยนะคุณอาริยานะ
ถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับภาคอีสานจะมีอากาศหนาวจัด
ยอดดอยยอดภูนะครับก็จะมีน้ำค้างแข็งเกาะตามยอดย่า
อุณหภูมิต่ำสุดสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสิบ องศาเซลเซียส
อันนี้คือในส่วนของภาคเหนือและภาคอีสาน
กับอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่นะครับ สามถึงสิบ องศาเซลเซียส

ทีนี้ดูภาคกลางภาคตะวันออกหน่อยนะคะคุณผู้ชม
มีอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด องศา
ครับ คลื่นเนี่ยสูงมากกว่าสองเมตร แล้วก็ภาคใต้อันนี้ใต้ทั้งสองฝั่งเลยนะคุณผู้ชม ครับ
มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่คลื่นสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้นี่ยังคงต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามีมรสุมปกคลุมอยู่นะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครหลายคนบอกว่าอากาศจะเย็นเท่ากับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไหม
สัปดาห์ที่แล้วลดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส
คุณดูเห็นเลขสิบหกไหมฮะ

อันนี้คืออุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส
พรุ่งนี้นี่หมายถึงวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม

อุณหภูมิยังอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียส

วันนี้พรุ่งนี้แต่คุณถ้ายัง สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบ องศา

คือเท่ากับสัปดาห์นี้นะฮะอากาศเย็นมัน comeback กลับมา
หลังจากที่สัปดาห์ก่อนหน้านั้นมันมาแล้วรอกหนึ่งระลอกหนึ่ง
แล้วก็อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยแล้วระลอกหนึ่ง
และตอนนี้อากาศเย็นกำลังคัมแบ็กกลับมาอีกแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าอาจจะเป็นลมหนาวจัดรอบสุดท้ายของต้นปี
รีบเก็บเกี่ยวรีบตักตวง แล้วก็วันนี้เนี่ย
พื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยสภาพอากาศเป็นยังไง
ส่งมาบอกกันได้นะอย่างเมื่อเช้าที่ฉันตื่นมาเนี่ย

แต่ว่าคนบนพื้นที่สูงเนี่ย
เขาไม่ค่อยต้องการมากหรอกลมหนาวอะไรแบบนี้นะครับ

ท่านต้องดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะฮะ
ดูแลกันยาวไปเลยทั้งสัปดาห์นี้นะครับ

ละอองฝนโปรยปลายลงมาด้วยนะฮะ ค่ะ